ทีนี้มาดูในเขตเทศบาลเมืองนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ

เดี๋ยวเราไปตรวจสอบสถานการณ์กันหน่อยนะคะ
ติดตามจากคุณอารยาโภจาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

นครศรีธรรมราชค่ะ ค่ะและตลอดทั้งวันนี้ไม่มีปริมาณฝนตกลงมานะคะ
นับเป็นเรื่องดีและข่าวดีของชาวนครศรีธรรมราชในโซนเขตเมืองนะคะ
ขณะที่เครื่องสูบน้ำและเครื่องผลักดันน้ำนั้นก็เร่งทำงานอย่างเต็มที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ
สถานการณ์น้ำในพื้นที่เขตเมืองนครศรีธรรมราชโดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองนครศรีธรรมราชนั้นนะคะ
ปริมาณน้ำยังคงท่วมสูงค่ะแล้วก็กระจายพื้นที่ครอบคลุมเกือบทั่วทั้งตัวเมืองนะคะ
ในบางจุดนั้นถนนหลายสายถูกตัดขาดค่ะไม่สามารถใช้การได้นะคะ
บางจุดก็ท่วมสูงถึงสองเมตรค่ะประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณจุดดังกล่าวนั้นก็ไม่สามารถที่จะออกมาเดินทางไปทำงานได้นะคะ
บางคนก็ต้องอบพยพไปอยู่ที่ศูนย์อพยพที่ทางจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นจัดเตรียมไว้ถึงหกแห่งเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนการระบายน้ำในพื้นที่เขตเมืองนครศรีธรรมราชนะคะทางเทศบาลนครศรีธรรมราชนั้นได้จัดเครื่องสูบน้ำติดตั้งถึงสี่สิบเครื่องนะคะ
เดินเครื่องพร้อมพร้อมกันค่ะและใช้เครื่องดันน้ำอีกแปดเครื่องนะคะ
เพื่อที่จะเร่งระบายน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะเพื่อให้ทันกับน้ำเหนือที่กำลังจะลงมาอีกระลอกหนึ่งนะคะ
และเพื่อที่จะเป็นการระบายน้ำลงสู่ทะเลค่ะและถ้าหากว่าวันนี้และคืนนี้นะคะ
ไม่มีปริมาณฝนที่ตกลงมาเติมน้ำในพื้นที่เขตเมือง พื้นที่นี้ก็จะมีลดระดับลงไปนะคะ
ซึ่งสถานการณ์น้ำต้องบอกว่าตอนนี้ทางเทศบาลเขตนครศรีธรรมราชเองนะคะก็เร่งมืออย่างเต็มที่ค่ะ
สถานการณ์น้ำในเขตเทศบาลเมืองนครศรีธรรมราชนั้นถือได้ว่ารุนแรงกว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ
เนื่องจากว่าในปีนี้นั้นฝนตกพร้อมกันทั่วทุกเขตของอำเภอที่อยู่โซนเหนือ
แล้วก็ไหลลงมาสมทบกับน้ำที่อยู่ในพื้นที่ที่ตกอยู่ในโซนเขตเมืองด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะน้ำทะเลก็หนุนสูงสามปัจจัยหลักนี้ทำให้นครศรีธรรมราชนั้นอยู่ในขั้นวิกฤตนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะพลโทปิยวัฒน์นาควานิชนะคะ
แม่ทัพภาคที่สี่นั้นก็สั่งระดมกำลังเข้าช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนค่ะ
พร้อมทั้งได้ออกตรวจเยี่ยมประชาชน พร้อมกับมอบถุงพระราชทานนะคะ
ให้กับประชาชนใช้อย่างชีพค่ะรวมถึงตรวจการระบายน้ำในพื้นที่จุดต่างต่าง
โดยเฉพาะที่พื้นที่ปากพนังค่ะขณะเดียวกันแสดงความกังวลนะคะ
ว่าปริมาณน้ำที่ขังอยู่นานอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนค่ะ
จึงขอให้ประชาชนนั้นช่วยกันดูบุตรหลานนะคะไม่ให้ลงเล่นน้ำค่ะ
เนื่องจากว่าน้ำที่ท่วมขังอยู่ สี่ถึงห้า วันที่ผ่านมานั้นมีเชื้อโรคตามมานะคะ
แล้วก็ได้สั่งให้ทีมแพทย์นั้นเข้าไปช่วยรักษาพยาบาลด้วยค่ะ
นครศรีธรรมราชนั้นจับตาดูที่คืนนี้นะคะถ้าหากว่าไม่มีปริมาณฝนตกลงมาเติม
นั่นหมายความว่าการระบายน้ำที่จะทำในคืนนี้นั้นลงสู่ทะเลจะพร่องน้ำในเขตเมืองได้อย่างเต็มที่มากขึ้นค่ะ
แล้วก็น้ำที่จะลงมาเติมจากทางเหนือนั้นก็จะมานะคะแล้วก็สามารถที่จะลดระดับลงไปได้เอาใจช่วยชาวนครศรีธรรมราชที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้นะคะอารยาโพจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากนครศรีธรรมราชค่ะ